ดูเรื่องนี้ดีกว่าถ้าคุณไม่รู้คุณควรจะรู้นะคะ
ในงานศพนะคะเผื่อคุณได้มีโอกาส
ฮะ โอกาส ที่ ที่ ฮะมี โอกาส ไปทำ อะไร
ที่จะเป็นอะไรนะ ที่จะไปงานศพ ไปร่วมงานศพ
คุณเขารู้ไหมว่าในสมัยโบราณเนี่ยนะ
เขามักจะให้พกสิ่งของหนึ่งเข้าไปที่งานศพด้วย
แต่จะต้องพกอะไรเข้าไปไปดูกันค่ะ
น้องใบตองครับ เขาเอาต้นกระเฉดไปทำไมครับ อะไรคะ มันคือ อะไรอะ กระเฉดแห้งหรือไงล่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่หลายคนอาจจะสงสัยเหมือนคุณชนะ ไม่ใช่เหรอ
นี่กระเฉดหรือว่าใบไม้อะไร มันดูคล้ายมากเลย
แล้วเอาไปทำไมในงานศพใช่ไหมคะ
เจ้าของคลิปเขาบอกเอาไว้ว่าคุณยายของเขาให้พกติดตัวเวลาไปงานศพ
ซึ่งที่พกอยู่ในกระเป๋ากางเกงหรือว่าพืชที่หยิบออกมาให้ดูเนี่ยคือ
ใบของต้นมายราบคุณ
ที่มันเหมือนย่าแล้วมีหนามอะ
แล้วเอานิ้วไปจิ้มมันก็จะหุบ ใช่ ว่า แล้วคุณเรียกมันว่าอะไร มันจะวึบเข้าไปใช่ไหม เพิ่งรู้ เขาเรียกว่าต้นไมยราบเหรอ เล่นผมเรียกว่าไอ้ใบหุบหุบ
เขาบอกว่าคุณยายให้พกติดตัวเหมือนคนโบร่ำโบราณเขาเชื่อกันว่า
พกเอาไว้สามารถแก้เคล็ดเวลาเราไปงานศพ
บางทีกลับมาจะเจ็บไข้ได้ป่วยแบบที่ไม่ทราบสาเหตุ
เขาก็เชื่อกันว่าเป็นสัมภเวษีตามติดมาหรือเปล่าอะไรแบบนี้
ซึ่งใบของต้นมายลาบมันจะช่วยปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไป
เขาว่ากันแบบนี้นะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลของชาวบ้าน
ในพื้นที่ตำบลท่าขึ้นอำเภอท่าสาราจังหวัดนครศรีธรรมราช
ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันดู
จริงมีหลากหลายความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของการเอาใบนั้นใบนี้
มาใช้เวลาที่เราไปงานศพมา
อย่างถ้าหลายคนที่รู้กันโดยส่วนมากก็จะเป็นใบทับทิม
ให้เอามาเหมือนแบบพรมน้ำใช่ไหม
ปัดเวลากลับมาถึงบ้านอันนั้นเคยได้ยิน
แต่ใบมายราบเนี่ยก็เพิ่งเคยได้ยินเหมือนกันนี่คือทางภาคใต้ เพิ่งเคยได้ยินก็คือเขาก็จะมี ก็เพิ่งเคยได้ยิน
เชื่อแตกต่างกันแหละแต่ทั้งหมดทั้งมวลก็คือเป็นการปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีให้ออกไปเวลาเราไปงานศพอาจจะมีสิ่ง ไม่ดีติดมาอะไรประมาณนี้ นะคะ อืม ใช่ อะ ค่ะ ใช่ อีกอย่างหนึ่งที่ดิฉันทำก็คือการอาบน้ำแต่งตัวสระ ผมอะไร ใหม่
ต้องอาบน้ำสระผมใช่ไหมเป็นความเชื่ออีกอย่างหนึ่งนะคะ
เอาเป็นว่าแล้วแต่วิจารณญาณแล้วก็ความเชื่อส่วนบุคคลยังไง